เตย

จ้างร้อยเล่นเป็นล้านเกินต้านมากแม่
สนุกแบบเนี้ยให้เต้นอีกสิบปีก็ยังไหว